ถ้าเสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายคือซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
อันนี้เราก็ยินดีสนับสนุนกันด้วย
แล้วก็ ได้ได้รางวัลได้เงินแน่ ถ้าถูกแล้วได้เงินแน่
แต่วิธีที่เอาพูดกันตรงชาวบ้านส่วนใหญ่ซื้อ
ขอโทษนะคะพูดกันตรงว่าหวยใต้ดินนั่นแหละ

อาจจะได้ลุ้นอาจจะได้เสี่ยงกันแหละอาจจะได้เงิน
แต่ถ้าหากว่าไปเจอเจ้ามือโกงก็อาจจะไม่ได้เงินก็ได้
อย่างกรณีนี้นะคะคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันมา
บอกไปทวงเงินจากแม่ค้าจากคนที่เป็นเจ้าหนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่เป็นเจ้ามือเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหถูกเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ยอมจ่าย
เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเรื่องนี้จะได้เงินหรือเปล่า

บรรยากาศที่ทั้งหลายเนี่ยเขาเดือดร้อนกันค่ะ ครับ
เห็นไหมไม่ยอมแล้วทำจี้ได้จะใดนะฮะ

เพราะว่ามาทวงถามทางเจ้ามือที่รับแทงไว้แต่เจ้ามือไม่จ่ายครับ
ค่ะทั้งที่ไม่ใช่เลขอั้นด้วย
แล้วชาวบ้านบอกเนี่ยฉันก็ถูกนะฉันควรจะต้องได้รับเงินนั้น

กว่าคนล่ะค่ะรวมตัวกันมาที่หน้าบ้านเจ้ามือ
ที่อยู่บริเวณริมคลองชลประธานตะบนร่องฟองอำเภอเมืองแพร่
หลังจากที่มีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลตัวเลขมันอ้างอิงกันถูกไหม
พอเขาออกรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลผู้ที่ถูกหวยใต้ดิน
เขาก็รู้ตัวแล้วล่ะว่าเขาได้รับรางวัลแน่
ก็เลยไปขอเงินกับทางเจ้ามือนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ตามที่ตัวเองซื้อไป
ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยเดือดร้อน
กลุ่มที่ว่ามีทั้งคนเดินโพยมีทั้งคนถูกรางวัลงวดที่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะก็คือเลขที่ออกคือห้าศูนย์

เรียกได้ว่าได้เลขเด็ดมาตอนเช้าสิบโมงเนี่ยนะฮะ พอซื้อก็ซื้อทันทีเลย
แล้วก็ถูกวันนั้นเลยเป็นเลขแบบเลขเด็ดเลขด่วนจริง
ซึ่งวันที่สองพฤษภาเป็นวันที่ออกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
บางเจ้าเนี่ยเจ้ามือบางรายเนี่ยเขาเรียกว่าไม่รับ
ไม่รับซื้อเลขที่แบบว่าเป็นเลขเด็ดนะคะ
คือเป็นเลขอั้นนะฮะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่าเลขที่มันเอาไปแทงกันเนี่ย
เพราะได้จากรถคันเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรถเก่งป้ายแดงหรือว่ารถจักรยานยนต์นะครับ
ทีนี้ชาวบ้านพูดเป็นเสียงล่ำลือกันไปก็เลยแทงเลขนี้กันเยอะ
กลายเป็นว่าเจ้ามือบอกว่าอั้นไว้นะสำหรับเลขเหล่านี้เลขอะไรบ้างคุณบอกหน่อย
นี่เลยมีเท่าไหร่สองเจ็ดสอง สองสองเจ็ด คือมีทั้งรถจักรยานยนต์คันนี้
หรือว่ารถฟอร์จูเนอร์คันใหม่ป้ายแดงทะเบียนนี้นะคะ

อันนี้มันมีที่มาคุณที่ชาวบ้านเอาไปล่ำลือกันนะฮะ
ป้ายแดงคันนี้เหาะได้ครับประจวบเหมาะกับว่าวันนั้นนะคะ
มีการจัดงานบวชคนในหมู่บ้าน

ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็ซื้อเลขนี้กัน

รถคันนี้โอ้โหเหาะเหินเดินอากาศ
เหาะขึ้นฟ้าทะยานกระโจนไปอยู่นะฮะ

โดยเฉพาะเจ้าของรถเนี่ยนะ
เขาลือกันว่าถูกกว่าล้านบาท

ก็น่าจะถูกกันหลายล้านบาทด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ยังไม่นับรวมคนอื่น
จากที่อื่นที่ก็ซื้อเลขนี้มา
ทีนี้ผ่านไปหลายวันค่ะ
ชาวบ้านที่เขาซื้อเลขแล้วเขาถูกหวยเนี่ยนะ
เขาก็ไปถามคนเดินโพยว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เงินนะคะคนเดินโพ
คนเดินโพยก็ได้รับคำตอบมาบอกว่า
เจ้ามือเนี่ยจะขอจ่ายแค่ครึ่งเดียว

ทำไมอยู่ดีจะอั้น

แล้วไม่ได้มีข้อตกลงกันก่อนในช่วงที่จะซื้อ
ว่าถ้าถูกมาจะจ่ายครึ่งหนึ่ง

แล้วก็ต้องจ่ายเต็มชาวบ้านเลยไม่พอใจ
ก็เลยมารวมตัวกันแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
แต่อันนี้มันบ่ใจ เนี่ยชาวบ้านเขาโวยเลย
เวลาซื้อก็ซื้อตามกฎกติกา

ชาวบ้านเขาก็เลยเอาเหมือนโพยหวยทั้งหมดออกมาดูซิ
เขาส่งต่อกันทางไลน์นะคุณชาวบ้านส่งต่อกันทางไลน์
ว่ามีใครซื้ออะไรยังไงบ้างนะฮะซื้อเจ็ดสองไปเท่าไหร่
ซื้อสองเจ็ดสองไปเท่าไหร่ซื้ออะไรไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหแต่ละคนซื้อไปเยอะคุณ
และมันควรจะได้เงินตอบแทนเงินรางวัลมาเจ็ดสิบสี่ล้าน

สิบกว่าล้านนี่คือแบบเยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะซึ่งกลายเป็นว่าโพยหวยมันหลุดออกมาแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหมีคนถูกเยอะ
แต่ชาวบ้านให้ข้อมูลกับเราบอกว่าไอ้โพยหวยที่หลุดมาเนี่ย
เป็นกลลวงให้ชาวบ้านเห็นหรือเปล่า
แล้วจะทำให้ชาวบ้านใจอ่อนสงสารเจ้ามือ
ที่เจ้ามือจะต้องจ่ายตั้งเจ็ดสิบกว่าล้าน

ทำไมมันสลับซับซ้อนได้เหรอแล้วจริงๆนี่คือยอดมันเท่าไหร่กันแน่เนี่ย เรื่องนี้สลับซับซ้อน
จริงแต่ชาวบ้านจากการพูดคุยกันเนี่ย
ถูกเท่าไหร่เธอแทงเท่าไหร่ เธอได้กี่บาท เออ ถามกัน ชาวบ้านเขารวมเอง
รวบรวมกันเองบวกลบคูณหาร
น่าจะประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาท
ก็ยังเยอะอยู่ดีครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบกว่าล้าน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นหวยใต้ดิน

เป็นการแทงที่ผิดกฎหมาย
เรื่องของการฟ้องร้องเอาผิดจะเรียกเงินมาเนี่ย

เอายังไงอะดิฉันฟังข่าวนี้ดิฉันอ่านข่าวนี้
เกาหัวแกรกถามใครดีถามทนายได้ไหม
ได้ค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ยบอกว่า
การเล่นหวยใต้ดินถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติการพนัน
คือผิดทั้งคนเล่นและคนขายนะคะ
กรณีคนซื้อต้องโทษจำคุกสามปีหรือปรับ ห้าพัน บาท

ค่ะคนขายค่ะจำคุกสามเดือนถึงสามปีปรับไม่เกินห้าพันบาท
อันนี้คือโทษของคนเล่นคนซื้อบ้างกันเถอะ
ส่วนเงินค่าหวยนะคะไม่สามารถเรียกร้องได้นะคะ นั่น
เพราะว่ามันเป็นเงินผิดกฎหมายถือเป็นหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเกิดถูกเจ้ามือโกงคุณก็เรียกร้องอะไรไม่ได้
ต่างจากสลากกินแบ่งก็ยังมีเรื่องทำคดีกันได้
เรียกร้องไม่ได้ทั้งเงินที่แทงไปเอาคืนไม่ได้ด้วย
และสองเงินที่บอกว่าถูกรางวัลก็เอามาไม่ได้ด้วย
แถมคุณที่เป็นคนซื้อยังถือว่าผิดกฎหมายอีก

แล้วการที่ชาวบ้านไปปิดล้อมหรือไปข่มขู่ให้เจ้ามือหวยจ่ายเงินนั้น

ค่ะฐานข่มขู่ข่มขืนใจผู้อื่น อาจจะโดนอีกหนึ่งข้อหา
กลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะแปลว่ายังไง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรเล่นหวยใต้ดิน

ถ้าอยากจะลุ้นโชคจริงก็ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
ละแปดสิบบาทที่ขายกันตามกฎหมายนั่นแหละ
นะคะถ้าถูกคุณก็ได้เงินไปขึ้นเงิน
ถ้าไม่ถูกก็รองวดต่อไป
คือมันผิดกฎหมายจะฟ้องร้องจะทำอะไรกันไม่ได้แล้ว